คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการชุมนุมวันนี้หน่อยนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่
เดินขบวนจากเกษตรไปที่อนุสวรีประชาธิปไตยตอนนี้
ถึงไหนอย่างไรเห็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมีการประกาศบางสิ่งบางอย่างด้วย
ตามพร้อมกันกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้ากรมการขนส่งทางบกนะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือกลุ่มของคุณไผ่ดาวดินนะครับ
ก็ได้มีการเดินเท้ามาถึงที่บริเวณหน้ากรมการขนส่งทางบกแล้วนะครับ
โดยเขาเริ่มเดินเท้าเนี่ยออกจากแยกเกษตรตั้งแต่ช่วงเก้าโมงตรงที่ผ่านมาแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ
โดยมีกำหนดการก็คือว่าจากเดิมเนี่ยเขาจะมีการพักทุกสามชั่วโมง
หรือว่าทุกทุกสิบห้ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าการเดินเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
วันนี้ก็คือว่าพอเริ่มเดินออกจากบริเวณแยกเกษตรเนี่ยเขาก็มีการหยุดพัก
จุดแรกนะครับก็คือหน้าห้างโลตัสตรงกันข้ามกับโรงเรียนหอวังนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพักดื่มน้ำประมาณสักสิบนาทีแล้วก็เริ่มออกเดิน
ซึ่งตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยเรื่อยนะครับก็มีมวลชนมีกลุ่มผู้คนเนี่ย
ตามมาสมทบแล้วก็ร่วมเดินกับคุณไผ่เนี่ยจนบริเวณที่เดินมาถึงตรงนี้เนี่ย
ก็คือหน้ากรมการขนส่งทางบกและอย่างที่ผมบอกครับจุดที่กำลังจะเดินหลังจากนี้ไปเนี่ย
โดยระหว่างเดินเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าก็จะมีกลุ่มมวลชนนะครับ
ก็มีการนำน้ำดื่มนำพวกเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับมา ส่งเพื่อให้กำลังใจกับกลุ่มมวลชนที่เดินเท้ากันมา
แล้วต้องบอกแบบนี้ครับว่าในขณะที่การเดินเนี่ยก็มีการพูดปราศัย ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงตลอด
ครับถึงเกี่ยวกับ สิ่งที่ออกมาเดินเรียกร้องในครั้งนี้
ก็คือในการให้ปล่อยกลุ่มเพื่อนของเขาที่ถูกจับกลุ่มไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ว่า
การที่เขาเดินเนี่ยหลังจากที่เดินไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปหยุดพักอีกครั้งหนึ่ง
ที่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีสะพานควายนะครับแล้วก็จะเดินไปเรื่อย
ซึ่งคุณไผ่เนี่ยบอกแล้วว่าการเดินในวันนี้จะไม่ปะทะแล้วก็จะไม่มีการใช้ความรุนแรงอะไรทั้งสิ้น
ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขัดขวางเขาก็จะหยุดแล้วเขาก็จะไม่เดินต่อนะครับเพื่อที่จะเลี่ยงการปะทะและไม่มีการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะร่วมเดินกับเขาให้มาร่วมเดิน หรือถ้าใครอยากจะมาและเดินไม่ไหว
เขาบอกว่าให้ไปเจอกันที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยแล้วก็จะมีการประกาศจุดยืนจะมีการแสดงสัญลักษณ์แล้วก็จะมีอะไรบางอย่างที่จะพูด
ซึ่งจะมีความพร้อมแล้วมีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาตอนเย็นวันนี้
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมณัฐพงษ์ ด้วยสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณหน้ากรมการขนส่งทางบกครับ
เดินค่อนข้างไกลนะฮะจากมอเกษตรไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ย้ำจุดยืนว่าให้ปล่อยคนที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้
แล้วก็ย้ำจุดยืนเดิมซึ่งไผ่ดาวดินก็ย้ำนะฮะว่าการเดินขบวนนี้ต้องไม่มีการปะทะต้องไม่มีใครบาดเจ็บ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยพอไปถึงแล้วจะมีการประกาศจุดยืนบางอย่างที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยก็ติดตามกันไว้กับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ